คุณผู้ชมครับเขาว่ากันว่าสุนัขนั้นเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด
และซื่อสัตว์ของมนุษย์ที่สุดประเภทหนึ่งเลยเหมือนกัน

ไม่ยอมไปไหนเนี่ยคนเขาถ่ายภาพแบบนี้มันนั่งแบบนี้

โอ้โหคนเห็นแล้วก็โอ๊ยน่ารักเอ็นดูความซื่อสัตว์ของมันจังเลย

นะฮะเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิประชานุกุลราชบุรีรับแจ้งว่า
พบสุนัขตัวผู้สีดำตัวนี้ พัดหลงกับเจ้าของ

เจ้าของเนี่ยถูกส่งตัวเข้าห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลราชบุรี

ทางโรงพยาบาลก็เกรงว่ามันจะอันตรายหรือเปล่า
ก็ต้องประสานช่วยกันตามหาเจ้าของมารับคืน
แต่พอจะรับสุนัขตัวดังกล่าวกลับไป

มันไม่ยอมไปไม่ยอมลุกไปไหนจากห้องฉุกเฉิน
นะฮะก็เลยต้องใช้วิธีการประกาศหาเจ้าของผ่านทางเฟซบุ๊กแทน
จนกระทั่งไปเจอเจ้าของแต่มารู้ที่หลังนะฮะว่า
เจ้าของเนี่ยนั่งรอ
คือมันไปนั่งรอเจ้าของที่ตรวจร่างกายอยู่ห้องฉุกเฉิน
นะป่วยมาอาการหนักนะ
เจ้าของอยู่ในห้องฉุกเฉินสี่ชั่วโมงมันก็เลยอยู่ตรงนั้นแหละฮะ
ไม่ยอมไปไหนครับนะฮะล่าสุดทีมข่าวไปพบกับนางปัธมาหุ่นสุวรรณ
ซึ่งเป็นเจ้าของเจ้าหมาตัวนี้เขาก็บอกว่าโอ้น้องหมาชื่อว่าน้องดำ
น้องดำเนี่ยนะเป็นสุนัขพันธ์ล็อตไวเลอร์ผสมดัชชุนอายุสองปีตัวผู้
คือเมื่อคืนตัวเขาเองปวดท้องหนักมากแฟนก็เลยให้ไปโรงพยาบาลพากันไป
ไอ้น้องดำเนี่ยมันตามไปด้วยครับแต่พอถึงโรงพยาบาลนะฮะ
เขาถูกพาเข้าห้องฉุกเฉินเลยไอ้น้องดำเนี่ยมันก็วิ่งลงไปตามจากรถไปนั่งเฝ้าอยู่ห้องฉุกเฉิน
ครับ นะสี่ทุ่มถึงตีสองตัวเองกับแฟนก็รอผลตรวจอยู่จนลืมว่าเอ้าดำมาด้วย
ดำรออยู่ห้องฉุกเฉินพอตรวจเสร็จรับยาเสร็จจะกลับบ้านมารู้อ้าว
น้องดำยังอยู่ห้องฉุกเฉินอยู่เลยไม่ยอมไปไหนนะจริงแล้วเจ้าของเข้าไปรับยาแล้ว
นะฮะนางปัธมาก็บอกว่าโอ้ยจริงจริงน้องดำเนี้ยนะ
ไปไหนจะไปด้วยกันตลอดเลยมันฉลาดร่าเริงเวลาไปร้านก็ช่วยเขา
เรียกลูกค้าอะไรแบบนี้คนไปซื้อของก็เลยกลายเป็นที่ชื่นชอบ
นี่แหละฮะก็เลยแบบรักกันมากขึ้นเพราะว่ามันก็รักเจ้าของมันมากเหลือเกินนะครับ
ครับ ฮะ ค่ะเอ็นดูเนาะ